เอาล่ะยังอยู่ที่เรื่องของความเชื่อ
หัวหน้าคนงานก่อสร้าง
เขาไปวิ่งแล้วก็สะดุด

สะดุดปั๊บไม่ได้ไม่ได้สะดุดเปล่า
เขาเชื่อว่ามีวิญญาณมาทำให้เขาล้ม

คุณผู้ชมครับใต้ดินไปเจอโครงกระดูกครับ อุ้ย
ไปเจอโครงกระดูกแล้วเป็นโครงกระดูกมนุษย์ด้วย

ชุดสืบสวนสพเมืองนครศรีธรรมราชครับ

เพื่อจะเอาโครงกระดูกขึ้นมาจากบริเวณหลุมลึกหนึ่งเมตร
จุดก่อสร้างกำแพงรั้วสนามฟุตบอลสอง
ภายในสนามกีฬากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช
ตะบนท่าวังอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชครับ
ซากกระดูกซากโครงกระดูกที่เอาขึ้นมานะคุณผู้ชม
เป็นท่อนแขนสามชิ้น
เศษกระดูกชิ้นเล็กชิ้นน้อยเป็นสิบชิ้น
ฟันกรามสองซี่
ซากของกระดูกสันหลังและบางส่วนนะฮะอีกหนึ่งชิ้น
แต่จากการขุดโดยรอบไม่พบครับ
ไม่พบส่วนที่สำคัญก็คือหัวกระโหลก ไม่มีอืม
นายประหยัดเตดบุตรครับท่านเล่าบอกว่า
เขามาทำงานก่อสร้างที่กำแพงรั้วสนามฟุตบอล
ซึ่งใช้รถแบ็คโฮลเนี่ยขุดแนวดินแนวดินเห็นไหมฮะแนวดิน
ระหว่างนั้นหัวหน้าคนงานโอ้โหนี่ฟันจริงๆอะ หัวหน้าคนงานเดินตรวจนะฮะ
วิ่งตรวจเดินตรวจสะดุดล้มครับสะดุดล้มก็ยังไม่ได้คิดอะไร
กระทั่งคนงานเนี่ยมันต้องมาขุดดินตรงนี้พอดีเป็นแนวอะเป็นแนวขุดอะ
ตรงผ่านตรงหัวหน้าล้มอะเอ้า เจอโครงกระดูกตรงแนวหัวหน้าล้มพอดีเลยนะครับ
เชื่อว่าดวงวิญญาณพยายามฉุดให้ล้มเพื่อจะบอกอะไรสักอย่าง
แพทย์เวรตรวจสอบเบื้องต้นครับคุณผู้ชมอันนี้ไม่ใช่เรื่องแบบศัยศาสตร์เล่นแล้วนะ
เพราะว่าหมอตรวจซากโครงกระดูกมันเป็นโครงกระดูกมนุษย์จริงๆฮะ
สันนิษฐานว่าน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า ห้าหก ปี
แต่ไม่เกินสิบปีนะแต่ยังระบุไม่ได้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ต้องเอาไปตรวจในห้องปฏิบัติการถึงจะทราบรายละเอียดมากกว่านี้
สำหรับตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ
ก็สันนิษฐานว่า ก่อนหน้านี้ช่วง ห้าหก ปีเนี่ย
เคยเจอแรงงานต่างด้าวมาทำงานก่อสร้าง
มาฝังสายไฟขนาดใหญ่ใต้ดินรอบสนามฟุตบอลนี่แหละ
คาดว่าคนงานน่าจะทะเลาะกันและถูกฆ่า
แล้วคือเป็นการฝังอำพลางอืม
เดี๋ยวต้องรอดูต่อไปนะครับว่าเขาจะตรวจลึกถึงขนาดนั้นหรือเปล่า